เดียว นี่เดี๋ยวจะพาไปตามหาความอร่อยกัน มีอะไรให้กินอร่อยใช่ไหม

อยู่ในกระบอกไม้ไผ่
ภูหลวงหมูยอกระบอกไม้ไผ่เห็น

เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามอยู่แล้ว

แต่ว่าเรื่องของของฝากขึ้นชื่อ

ก็ทำขายอย่างหมูยอกระบอกไม้ไผ่ภูหลวงนี่

อยู่ที่ถนนมะลิวัน
ขาออกไปอำเภอวังสะพุง
ตรงข้ามโกบอลฮาวส์นะครับ
หมูยอกระบอกไม้ไผ่ภูหลวงเนี่ย

เขาบอกว่าหมูล้วนไม่มีแป้งผสมเลย

แล้วก็ต้นตำรับหมูยอกระบอกไม้ไผ่เจ้าแรก

นานกว่า สิบสาม ปีก็คือร้านนี้นี่แหละครับ

เป็นสินค้าโอท็อปห้าดาวไปเลย

ก็เล่าว่าแรกเริ่มเดิมทีทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
แล้วก็ลาออกจากงานกลับมาที่บ้านที่จังหวัด

หันมาทำอาชีพของฝากอย่างหมูยอ
เพราะว่าหมูยอเป็นอาหารขึ้นชื่อของที่นี่

เพราะว่าเธอนั้นห่อใบตองไม่เป็น

ก็เลยคิดว่าเอ้าในเมื่อมันเราทำไม่ได้
ใส่แบบว่าห่อใบตองไม่ได้สักที
สุดท้ายตัดสินใจเอาไปใส่ในกระบอกไม้ไผ่ดีกว่า

ทำไมหมูมันจะอยู่ไม่ได้ ลองทำดูครับนั่นน่ะสิ
แล้วสุดท้ายได้สูตรนี้มาสุดยอดเลยทีเดียว
กลายเป็นหมูยอกระบอกข้าวหลามนะครับ
นี่เห็นแล้วแปลกแต่ว่าอร่อยนะครับ
สำหรับเนื้อหมูที่ใช้เธอบอกว่าเป็นเนื้อหมูส่วนตรงสะโพก
ใช้วันละประมาณสองร้อยกิโลกรัมคือเนื้อส่วนนี้มันจะติดมันนิดเดียว
มันก็จะแบบมีกล้ามเนื้อแข็งแบบแน่น
ก็คือมันก็แข็งจริงแต่ว่ามันว่าไม่ได้แข็งจนเกินไป

เนื้อหมูที่ทางร้านใช้เป็นเนื้อหมูร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
วันหนึ่งก็ขายได้ประมาณสัก หนึ่งพัน กระบอก
ราคาปลีกกระบอกละห้าสิบบาท
คิดดูแล้วกันถ้าขายหมดพันกระบอกห้าสิบบาทเท่าไหร่ ห้าหมื่น ห้าหมื่น

แต่ว่าถ้าขายส่งก็คือขายแบบจำนวนเยอะ
ก็จะลดหลั่นเรื่องราคาลงไปก็จะเหลือสัก
กระบอกละสามสิบห้าบาทลดเยอะนะ
ก็ถือว่าลดออกไปเยอะเหมือนกันแต่ต้องสั่งเยอะหน่อย
ถ้าใครสนใจอยากจะสั่งซื้อเยอะล่ะ
หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้เลยนี่โทรไปได้ตามหมายเลขนี้นะครับ
ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด สี่ ห้า สี่ เก้า เก้า โอ้หมูยออีกหนึ่งรูปแบบนะน่าสนใจแบบนี้น่าจะเก็บได้นานด้วยเหมือนกันเนาะ นานฮะ
น่าสนใจเนอะอยากไปลองทานดูเหมือนกัน